บอกเลยนะคะว่าของขวัญของคนเป็นแม่เนี่ย
ก็คือการมีลูกที่ดีมีลูกที่น่ารัก
ยิ่งคนอื่นชื่นชมลูกของเราเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบว่า
คลิปนี้เลยนะคะที่แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลค่ะ
แม่แพทย์นับประพาบอกเลยอดปลื้มใจไม่ได้ค่ะ
ก้มกราบงามเลยนะก้มกราบคุณบุ๊กนะ
แล้วก็มีจับแก้มคุณกบสุวนันด้วยนะคะ
แพทย์ก็บอกว่าแพทย์เนี่ยเห็นตลกแบบนี้
เป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่มากเลยนะฮะ
เห็นแบบนี้รู้สึกว่าสอนลูกแล้วมันได้ดั่งใจ
ดีใจจริงไม่เสียแรงที่คอยดุคอยว่าเรสซิ่งจ้า
ไปงานด้วยกันแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยลูก
ลูกไหว้ลุงบุ๊กกับป้ากบก่อนอะไรอย่างนี้
เขาก็ไปกิ้วหน้าป้ากบแล้วก็ไปไหว้
ซึ่งเราแค่บอกให้เขาไหว้แหละ
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะลงไปไหว้แบบบนตักขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
เป็นความประทับใจของแม่ เหมือนแบบว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่
ที่เราสั่งสอนเขามาคือเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่มือไม้อ่อน
มันไม่เสียแรงที่เราแบบสอนหรือแบบดุเขา

เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
ทายาทคนบันเทิงต่อกันที่น้องวินค่ะ
ลูกชายคนเก่งของดาวตลกหนูเล็กกากะหรือว่าหนูเล็กก่อนบ่ายนั่นเองนะคะ
มักจะใบ้เลขเด็ดด้วยการทำนิ้วทำท่าทำทางน่าเอ็นดู
งานนี้ค่ะคุณแม่หนูเล็กนะคะบอกดูเอาขำแล้วกันนะคะ
แต่เชื่อไหมคะว่าถูกมาแล้วหลายงวดนะจ๊ะ

แฟนเตรียมกระดาษกับปากกาได้เลยค่ะ
เขาชอบทำมืออย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงชอบทำอะไรอย่างนี้
บางทีชอบทำแบบนี้ บางทีก็ทำแบบนี้ บางทีก็ทำอะไรของเขาไม่รู้
ชอบทำมือ เวลาถ่ายรูปชอบทำ
ถ่ายไปเล่นถ้าเขาทำก็แล้วแต่ก็โพสต์ลง
งวดก่อนงวดก่อนถูกถูกถูกได้ได้สองได้เลขสอง

ยังยังค่ะก็ขำไปอย่างนั้นแหละค่ะก็
อย่าไปอย่าไปตามเยอะนะคะแค่ขำ
ถ้าไม่ใช่ก็เสียตังค์สิคะ เออเด็กก็ทำท่าทำทางเล่น ๆ แต่ผู้ใหญ่อย่างเราจินตนาการเยอะก็คิดกันไปไกล